คุณผู้ชมคะเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้ค่ะ
พาไปดูคดีที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นคดีที่
ฆาตกรรมอมหิตเลยอะค่ะครับมีคนร้ายนะคะ
เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
คือจะไปรักทรัพย์อืมแต่เข้าไปแล้วเนี่ย
ไปจับเหยื่อที่อยู่ในบ้านแขวนคอตามราวบันได
นี่นะคะคือภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นภาพสะเทือนใจจริง

ฆาตกรรมอมหิตสักปากรอฆ่าแขวนคอห้าศพค่ะ
เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีผู้พบศพประภาสบุญทวี
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสถานีอนามัยตำบลปากระวะอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
พร้อมศพลูกชายสามคนวัยสิบปีสิบสองปีและสิบสามปี
มีเชือกและผ้ารัดคอผูกเรียงกันที่ราวบันไดบ้านรวมสี่ศพ
ถูกมัดมือมัดเท้าและมีผ้าปิดปาก
เป็นที่ตกตะลึงกับผู้พบเห็น
ภายในห้องนอนใหญ่ชั้นบนพบศพเจียมจิตบุญทวีภรรยาของประภาส
ถูกรัดคอด้วยเน็กไทมีเชือกมัดมือมัดเท้าและปิดปาก
ขณะที่ห้องนอนทั้งสามห้องชั้นบนมีร่องรอยถูกรื้อค้น
ผ้าปูที่นอนถูกฉีกเป็นเส้นบางส่วนถูกนำไปใช้สังหารเหยื่อ
และทรัพย์สินหลายรายการหายไป
จากหลักฐานที่พบประกอบกับเวลาตายคาดว่าเป็นช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน

กระทั่งตำรวจพบผู้ต้องสงสัย
มีพระเครื่องของประพาสที่หายไป
เขาให้การว่าได้พระเครื่องหลวงพ่อคง

ตำรวจสืบสวนจนรู้ตัวคนร้าย

ปากรอชาวสงขลา

ตำรวจจับกลุ่มศักดิ์ได้ที่จังหวัดกาญจนบุรี

ร่วมมือสงกรานแก้วอุบลเพื่อนซี

หลังได้ข่าวจากลานพนันวัว
ว่าประภาสขายวัวชนได้เงินกว่าล้านบาท
มุ่งหวังอยากได้เงินก้อนดังกล่าว
หารู้ไม่ว่ายังไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น

ศักดิ์และสงกรานขี่รถจักรยานยนต์

เมื่อลูกชายของประภาษณ์กลับมา

ก่อนใช้ปืนจุดสามแปดจี้บังคับ
มัดมือมัดเท้าไปขังไว้ในห้องชั้นสอง
โดยสงกรานเป็นคนคุม
จากนั้นศักดิ์ลงมาคอยประพาสที่หน้าบ้าน

ทำทีเข้าไปทักทายปรึกษาเรื่องรถหาย
ประพาสหลงกลชักชวนฆาตกรเข้าไปในบ้าน

มัดมือไพร่หลังนำตัวไปขังไว้รวมกับลูกชาย
ผ่านไปชั่วขณะเจียมจิตกลับมาบ้าน
ศักดิ์ใช้ปืนจี้มัดมือมัดเท้า

ข่มขู่ให้บอกที่ซ่อนเงินแต่ถูกปฏิเสธ

และบีบคอจนเธอแน่นิ่งไป
แล้วลงมือรื้อค้นทรัพย์สิน
จากนั้นใช้ไฟช็อตประพาสและลูกสองครั้ง

มานั่งเรียงกันหน้าห้องนอน
ใช้เชือกผูกคอแขวนกับราวบันได
แล้วผลักลงมาจากชั้นสองทีละคน
โดยประพาสเป็นศพแรก
นักสักปากรอเนี่ยครับเป็นคนจิตใจที่

เป็นคนที่มีปมตั้งแต่เด็ก

เคยถูกโจรปล้น สองถึงสาม ครั้ง
และทุกครั้งที่โจรปล้นบ้านเนี่ยครับ

นะครับมัดมือไพร่หลัง
ระหว่างตำรวจคุมตัวศักดิ์สอบปากคำ
และทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แต่ยังมีรอยยิ้มขณะเล่าถึงพฤติการอมหิตของตัวเอง
คดีนี้สารพิพากษาสงกรานจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนศักดิ์สารพิพากษาประหารชีวิต
ต่อมาลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
และติดคุกประมาณ สิบห้า ปีก่อนได้รับอิสรภาพ
ส่วนบ้านของประภาษณ์ถูกทิ้งร้าง
สิ่งของยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการเคลื่อนย้าย
เส้นทางชีวิตของศักดิ์หลังออกจากเรือนจำ

ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังตอนหน้า